คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ก่อนที่ฉันจะอ่านข่าว

ดิฉันก็เลยต้องสวัสดีเขาก่อนนิดนึงนะคะ

เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้
ครูชนละทีค่ะต้องเข้ารับการรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า
หลังจากที่มีการติดเชื้อที่ผิวหนังเรื้อรัง
ทำให้เป็นโรคติดเชื้อผิวหนังอักเสบรุนแรง
ทำให้ต้องเลื่อนงานแถลงข่าวนะคะ
ที่จะจัดขึ้นในวันที่สองเมษาเลื่อนออกไปก่อน
แต่ว่าล่าสุดค่ะมีข่าวดีค่ะเพราะว่าวันนี้เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
คุณหมออนุญาตให้ครูชนละทีกลับไปรักษาตัวต่อค่ะที่บ้านได้แล้ว
สงสัยว่านอกจากจะได้รับยาดีจากคุณหมอแล้วเนี่ยอะไรรู้ไหมที่สิ่งที่สำคัญ

กำลังใจจากครูปุ้มไงคะครูปุ้มสาธิธรค่ะ
ภรรยาคนสวยค่ะที่คอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยค่ะ
โดยครูปุ้มนะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าช่วงนี้ครูชนละทีเนี่ยอ้อนมากอ้อนหนักมากเลย
เอาจริงเหมือนกลับมาคืนดีกันนะเนาะมันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะนะคะ
จะคอยดูแลทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของครูเนี่ยให้เป็นอย่างดีครูปุ้มเขาบอกว่าอย่างนั้น
พร้อมกับบอกว่าวันคล้ายวันเกิดของตัวเองในวันที่สองเมษายนที่จะถึงนี้นะ
เตรียมจะไปทำบุญด้วยกันค่ะเพื่อเริ่มต้นแบบสิ่งใหม่สิ่งดีด้วยกัน
พร้อมขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็คอยส่งกำลังใจมาให้ด้วยค่ะ
ใจที่ส่งมาให้ผมนะฮะตอนนี้ผมหายเป็นปกติแล้ว
แล้วก็ต่อไปก็
จะทำงานได้แล้ว จะจะฟังเพลงใหม่ๆกันเนาะ คิดถึงนะ ค่ะเห็นครูชลธีแบบนี้นะคะก็ใจชื้นขึ้นมาเลยเนาะดู แข็ง แรงดูสดชื่นมากเลยนะคะหายไวๆนะ ใช่ ค่ะ